คุณผู้ชมคะมาดูอดีตฝีพายหญิงชาวไทยเชื้อสายมอนที่จังหวัดปทุมธานีนะคะ
ต่างรู้สึกสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณค่ะ
เพราะว่าในอดีตที่ผ่านมานะคะ เคยลงแข่งเรือกลางแม่น้ำเจ้าพระยา ให้พระมหากษัตริย์ทอดพระเนตรค่ะ
มากนะทำไมได้ ดูท่านนะโหเขาเขาลงน้ำลงท่าช่วยบ้านเมืองเนาะ ลงลุยน้ำลุยท่าช่วยราษฎรเต็มที่เลย ทำไมได้เนาะ ดีจังก็ร้องไห้ คิดถึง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

ที่อาคารเรือนแพรขาวริมแม่น้ำเจ้าพระยา
บริเวณหน้าสารกลางจังหวัดปฐุมธานีหลังเก่า
ตำบลบางปรอก อำเภอเมืองปทุมธานีนะคะ
โดยครั้งนั้นคุณยายสาคอนได้สมัครเป็นฝีภายหญิง
ร่วมลงแข่งขันต่อหน้าพระที่นั่ง
แม้ว่าจะรู้สึกตื่นเต้นแต่ว่าในใจก็ตั้งมั่น
ขอทำหน้าที่ให้ดีที่สุดค่ะ
จากวันนั้นคุณยายสาคอนก็ไม่มีโอกาส

เห็นพระองค์ทรงงานอย่างหนักเพื่อรัศดร
ยกมือไหว้ผ่านหน้าจอโทรทัศน์ทุกครั้ง
ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ